รำคุณผู้ชมฮะอากงคนนี้เขาเป็นสำนักเขาเปิดสำนักศัยศาสตร์ ครับ
แล้วปรากฏว่ามีคนไปร้องเรียนว่าเขาเนี่ยไปล่วงละเมิดทางเพศเยาวชนเอาสิคุณ
ตำรวจก็เลยต้องไปบุกถึงสำนักนี่เลยฮะ
นายฉัดพงศ์จอมกานนท์หรือว่าอากงอายุหกสิบปีนะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วก็เป็นเจ้าสำนักแห่งนั้น
อยู่ในอำเภอเมืองบุรีรัมย์ โดนจับได้ตอนนี้กำลังจอดกระบะเลยอยู่ที่บริเวณถนนสองสองหกสายลำปลายมาศบุรีรัมย์ครับที่บ้านหนองบัว
ก็ถูกคุมตัวไปนี่ปิดหน้าปิดตาใส่หมวกส้ม ถูกพาไปที่โรงพักมาถึงแล้ว
ก่อนหน้านี้เนี่ยอากงหรือนายฉัตรพงศ์เนี่ยโดนผู้ปกครองของเยาวชนหญิงอายุสิบเจ็ดปี
ไปแจ้งความเอาผิดฐานกระทำอนาจารย์ในกระบะ
ด้วยการพยายามเปิดเสื้อแล้วก็ถอดกางเกงของผู้เสียหาย
โอ้โหคุณผู้ชมฮะ มีการบังคับให้อม อ่า ให้น้องวัยสิบเจ็ดนะอมต่อหน้าเพื่อนสาวอีกคนหนึ่งที่นั่งรถไป ด้วย โอ้ย
แล้วเพื่อนสาวคนนี้เคยโดนอากง ล่วงละเมิดทางเพศมาแล้วสามครั้ง
ลักษณะเดียวกันเลยจากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ย
อากงหรือว่าฉัดพงศ์ให้การปฏิเสธ
แล้วอ้างว่าเด็กชวนผมไป
เอางี้ผมขอให้การในชั้นศาลก็แล้วกัน
ตำรวจก็ตั้งข้อหาสามข้อหาเบื้องต้นครับ
คือพรากผู้เยาว์อายุกว่า สิบห้า ปีแต่ยังไม่ถึง สิบแปด ปี
ไปเสียจากผู้ปกครองเพื่อการอนาจาร
โดยผู้เยาว์นั้นเต็มใจไปด้วย
แล้วก็พาเด็กอายุเกินสิบห้าปีแต่ยังไม่เกินสิบแปดปี
ไปเพื่อการอนาจารย์โดยใช้อุบายลวงขู่เข็น
ใช้กำลังประทุษร้ายอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้
และตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวด้วยครับ ครับ